ศิลปะผลงานขนาดใหญ่เลยค่ะ
ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินชาวอิตาลีนะคะ

เพื่อต้อนรับเทศกาลปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมค่ะ
ศิลปินชาวอิตาเลียนได้รถใช้รถแท็กเตอร์ค่ะ
สร้างสรรค์ศิลปะขนาดมหมา
บนพื้นที่สี่เหลี่ยมกว่า สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร

ในทุ่งย่าเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีค่ะ
โดยเป็นผลงานของนายดาริโอแกมบาริน
เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของชาวแคทอลิก
หรือปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมค่ะ
ซึ่งปีนี้นะคะจะเริ่มขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมนี้
ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปี สองพันสิบหก เลยค่ะ
ทั้งนี้นะคะแม้ผลงานดังกล่าวจะเสร็จตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ดาริโอศิลปินผู้สร้างเพิ่งปล่อยฟุตเทจออกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เป็นภาพหลายมุมให้ได้ชมกัน
โดยเฉพาะภาพมุมสูงที่จะมองเห็นผลงานที่ได้ชัดเจนมากที่สุด
พร้อมอธิบายว่างานศิลปะของเขานั้น
ตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากของพระเจ้า

โดยเลือกที่จะใช้เทคนิคความลึกตื้น
เพื่อให้เกิดงานที่มีมิติแล้วก็ที่แตกต่างกัน
รวมถึงมีการใช้สีเข้าช่วยในบางส่วน
และส่วนสำคัญอย่างดวงตาของพระเจ้านะคะ
เขาเลือกที่จะใช้ผ้าไนลอนที่พ่นทับด้วยสเปรย์สีขาวค่ะ